คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่
ตามติดกันอย่างต่อเนื่องมาเป็นเดือนนะฮะ

เมื่อวานี้พระสิบรูปจากทั้งสิบสี่รูปที่ถูกออกหมายเรียก
ฝ่าฝืนคำสั่งคอสชเข้ามารายงานตัวแล้วนะครับ
คำสั่งนี้ออกไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์
ที่ผ่านมานับจนถึงวันนี้ก็เกือบเดือนแล้วนะ
ใช่ฮะทนายความบอกว่าพระท่านไม่ทราบ
ไม่ได้รับคำสั่งนะฮะแต่เมื่อวาน
ท้ายที่สุด สิบ รูปก็เข้าไปรายงานตัว
ให้ทางวัดพระธรรมกายปลูกสร้างอาคารบุญรักษานะครับ
เพื่อหาความเชื่อมโยงว่ามีความเกี่ยวข้องกันมากน้อยเพียงใดครับ

รองโฆษกรมสอบสวนคดีพิเศษระบุนะครับ
ว่าตอนนี้ได้ออกหมายเรียกนางสาวอลิสาอัศวะโพคิน
เจ้าของที่ดินอาคารบุญรักษา
เจ้าของธุรกิจอสังหาบริมทรัพย์รายใหญ่
หลังจากนางสาวอลิสาซื้อต่อมาจากนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
อดีตประธานสากรเครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ผู้ต้องหาคดีร่วมกันฟอกเงินแล้วก็รับของโจร
ซึ่งเป็นคดีเดียวกับที่พระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาสมคบคิดและสมคบการฟอกเงินเนี่ยนะครับ
โดยในหนังสือสัญญาลงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้า
ว่านายสุภาชัยได้ขายที่ดินจำนวนแปดแปลง

ให้กับนางสาวอลิสาในราคา สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท
พร้อมระบุว่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างใด
ไม่มีการเช่าและไม่มีการค้างชำระภาษีบำรุงท้องที่
แต่กลับไม่มีหลักฐานการจ่ายเงิน
ซึ่งในขณะนั้นนายสุภาชัยอยู่ระหว่าง
ถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนคดียักยอกทรัพย์และก็ช่อโกง
ซึ่งหลังการซื้อขายที่ดินเพียงไม่กี่สัปดาห์
คณะกรรมการธุรกรรมก็มีมติอายัดทรัพย์ของนายสุภาชัย
ถูกมองว่านายสุภาชัยรีบจำหน่ายจ่ายโอนที่ดินตรงนี้

และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมชโย
ก็ได้มีการก่อสร้างอาคารบุญรักษา

โดยมีพระธตาชีโวเป็นผู้ทำพิธีตอกเสาเข็ม
และมีนายอนันต์เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง
เพื่อใช้เป็นโรงพยาบาลของวัดพระธรรมกาย
ฟื้นฟูสุขภาพพระสงฆ์และสามเณรนะครับ
รวมทั้งมีห้องปฏิบัติการ
ไว้รองรับกรณีพระสงฆ์ที่อาภาษณ์
และไม่สามารถร่วมกิจกรรมได้ตามปกติ
ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวที่สำคัญนะ
ใช่ค่ะที่สำนักงานอายการจังหวัดธัญบุรีนะคะ
ทนายพร้อมด้วยพระสงฆ์จากวัดพระธรรมกายจำนวนสิบรูปนะคะ
ซึ่งทนายก็คือนายปัญญาถาวรอัครนินนะคะ
ได้เข้าพบพนักงานอายการจังหวัดธัญบุรีค่ะ
เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาฐานขัดคำสั่ง
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
ที่บอกว่าให้ไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวน
ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่ง

นายปัญญาทนายความบอกว่ามีพระสงฆ์เพียงสิบรูปเท่านั้น
ที่วันนี้เข้าพบพนักงานอายการนะคะ
ส่วนอีกสี่รูปประกอบไปด้วยพระทัตตชีโว
พระมหาสมชายพระครูใบดีกาอำนวยศักดิ์นะคะ
จะเข้าพบพนักงานอายการ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
บอกว่าพระทัตตาชีโวท่านอาภาษณ์อยู่
ก็เลยไม่ได้มาพบเมื่อวานนะครับ
ส่วนพระมหาสมชายและพระครูใบดีกาอำนวยศักดิ

ใช่ค่ะก็จะรอแล้วก็จะมาพบพร้อมกันเนี่ยนะคะ

ส่วนอีกหนึ่งรูปพระธรรมชโย

ยังไม่ทราบเลยนะคะว่าอยู่ที่ไหนนะคะ

จะเข้าพบพนักงานอายการอย่างแน่นอน

และให้เหตุผลดังนี้ค่ะ
ฟังเสียงทนายค่ะ แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับมันมีเหตุผลและปัจจัยของขบวนการยุติธรรม ยกตัวอย่างเช่นพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเนี่ยนะครับทำไมยังไม่มามอบตัว
ท่านก็มีเหตุผลของท่านนะครับอีกสักไม่นานท่านอาจจะมามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีอายุความตั้งสิบห้าปีท่านวันนี้หรืออีกสิบปีหรือห้าปีท่านก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดี
พระเด็จพระคุณท่านมีอยู่อย่างเดียวครับคือเขามีหมายเรียก
ให้ไปรับทราบข้อเก่าหาแล้วไม่ไปเท่านั้นเอง
ยังไม่ได้มีความผิดอะไรทั้งนั้นนะครับ
ถ้าท่านไปก็เข้าสู่กระบวนการนะครับประกันตัวนะครับต่อสู้คดี

ก็คือท่านจะมอบตัวเมื่อไหร่เป็นสิทธิ์ของท่าน

โดยพนักงานอายการจังหวัดธัญบุรีได้รวบรวมหลักฐาน
และเอกสารต่างเพื่อพิจารณาว่าจะทำการส่งฟ้องหรือไม่
พร้อมกับอนุญาตให้พระสงฆ์ทั้งหมด สิบ รูปเดินทางกลับวัดไปก่อนนะครับ
และมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือ สามสิบเอ็ด มีนาคมประชุมผู้อำนวยการสำนักพุทธ
ประชุมเจ้าคณะผู้ปกครองเจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
บอกว่าเพื่อจะแก้ปัญหานะครับทั้งในทางลับและทางเปิดเผย
แต่ว่าเน้นย้ำว่าจะดำเนินการอย่างละมุนละม่อมต่อไป